พวงเชิญยิ้มของเรานะคะที่ก็มีของมงคลติดตัว
ช่วยในเรื่องของการทำมาค้าขึ้นกับเขาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะนภวงเล่าให้เราฟังว่า
เดินสายทำบุญมาค่ะแล้วก็อยากจะนำมาบอกต่อ
คือแกเนี่ยไปได้ของมงคลไปรับช้อนเงินช้อนทองจากหลวงพ่อเหิน
วัดห้วยหินจังหวัดระยองเป็นของที่เขาบอกว่า
ถ้านำมาบูชาแล้วเนี่ยนะจะช่วยเรื่องเกาะของธรรมาค้าขึ้น
แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ต้องทำมาหากินด้วย
ไม่ใช่ว่ารับมาบูชาอย่างเดียวงานการเราก็ต้องทำถูกต้องไหมคะ
ใช่น้าพวงบอกว่าการได้เป็นสะพานบุญเนี่ยนะ
หรือว่าการบอกบุญต่อพี่น้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำแล้วสบายใจ
ไม่จำเป็นต้องลงกำลังทรัพย์เลยเพียงแต่ลงความศรัทธาลงไป
เชื่อว่าทำแล้วเนี่ยได้ดีแน่นอนเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ช้อนเงินช้อนทองของหลวงพ่อเหินวัดท่วงหินจังหวัดระยองอำเภอแกลงนี่นะ
เขาบอกว่าจะเรียกเงินเรียกทองจะตักเงินตักทอง
ช้อนเงินช้อนทองแม้ถ้าหลวงพ่อท่านเห็นเราตอนนี้
ท่านก็คงจะดีใจเพราะเราฝากตัวเป็นสิทธิ์ของท่านด้วย
เราใช้เวลาเราสละเวลาแล้วก็ใช้กำลังกายของเราเนี่ยนะ
แล้วกำลังใจด้วยนะบอกบุญญาติโยมอย่างนู้นอย่างนี้
ก็เราก็คิดว่าเนี่ยก็เป็นเป็นโอกาสที่เราได้ร่วมบุญเหมือนกันเนาะ โอ ค่ะ เห็นไหม้ มีสิ่ง ดีๆก็อยากจะบอกต่อพ่อแม่พี่น้องนี่แฟนคลับไทยรัฐก็ได้ยินแล้วนะ ช้อนเงินช้อนทองคุณผู้ชมมีไว้ไม่เสียหาย เนาะค่ะอืม จ้ะ อืม ค่ะเคล็ดลับปังๆอยู่ที่